สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สดของจริงเลยเหรอฮะหน้าสดเลยเนี่ยแหละ

วันนี้น้องมาเร็วเพราะว่าถ่ายตลาดสดวันนี้อยู่ใกล้

ทำไมว่าทุกอย่างกลับมาแบบว่าสู่รถติดปกติแล้ว
ก็ใช้ชีวิตกันค่อนข้างจะปกติเหมือนอย่างที่เราได้เห็นกัน
ตามร้านอาหารเอ่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างนะคะ
ก็เรียกว่าเยอะใช่ค่ะแม่ไม่คุ้นเนอะไม่คุ้นจริงจริงนะรถติด
ช่วงนี้ติดตั้งแต่แบบว่าหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตั้งแต่มีการเปิดประเทศมาเนี่ยสถานการณ์ก็เห็นเรื่องของรถราก็เริ่มแบบกลับมาเยอะ
ร้านอาหารต่างที่บอกไปว่าก็เยอะอยู่นะคะ
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รายด้วยกันนะคะ
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ ห้าสิบหก ราย
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของยาค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามียาเม็ดที่ใช้รักษาโควิดตัวแรกที่เราได้ยินกันมาเมื่อประมาณเดือนตุลาคม
วันนี้ เมื่อวานนะคะ สิบหก พฤศจิกายนทางบริษัทไฟเซอร์เอง
ก็มีการลงนามสนที่สัญญากับองค์กรสิทธิบัตรยาร่วมเหมือนกันค่ะ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาตินะคะ
เขามีการระบุอะค่ะบอกว่า บริษัทจะอนุญาตให้ผู้ผลิตยาสามัญสามารถที่จะจำหน่ายยานะคะ
เป็นยารักษาโควิดสิบเก้าในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำ
และรายได้ปานกลางจำนวน เก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกค่ะ
ซึ่งเก้าสิบห้าประเทศนั้นไม่มีประเทศไทยอยู่ในนั้น
โดยบริษัทที่ต้องการผลิตเมื่อกี้เป็นบอกว่าสามารถจำหน่ายนะคะ
ก็จะได้รับการอนุญาตให้สามารถผลิตยาใช้ในประเทศนั้นได้นะคะ
แถวทะเลซาฮาร่าทะเลทรายซาฮาร่านะคะหรือว่าจะเป็นในแถบของโซนเอเชียเหมือนกันค่ะ
กลุ่มประเทศก็จะมีพวกกลุ่มรายได้ประเทศต่ำแล้วก็กลุ่มรายได้ต่ำถึงปานกลาง
ทีนี้เนี่ยสำหรับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอยู่หกประเทศด้วยกันค่ะ
ที่เข้าหลักเกณฑ์ต่างนะคะก็จะมีสปป.ลาวกัมพูชาเมียนมาฟิลิปปินส์อินโดแล้วก็เวียดนาม
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เก้าสิบห้าประเทศนั้นไม่มีไทยอยู่นะคะ
กับองค์กรสิทธิบัตรยาร่วมเหมือนกันให้ประเทศทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าประเทศ

เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตราบใดองค์การอนามัยโลกยังบอกว่า
ดังนั้นจะไม่มีการเก็บเงินต่างเลยนะคะ

ไม่เข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตได้๕๐
กับเสียชีวิตได้แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ

ถ้าเป็นโมนูพิราเวียเนี่ยก็จะประมาณต้นธันวา
แต่ในสหราชนาจักรเองเขามีการอนุมัติให้ใช้ยาโมนูพิราเวียในกรณีฉุกเฉินไปแล้วนะคะ
อันนั้นเป็นประเทศแรกที่อนุมัติกันไปเลย
ทีนี้ล่าสุดคนก็ต้องไปถามคุณอนุทินนะคะ

ใช่ทำไมประเทศไทยถึงตกขบวน

เราอยากจะแบบว่าอันนี้คือยารักษาถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะยาเม็ดที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโควิด

อันนั้นก็ตัวหนึ่งแล้ว

เดี๋ยวต้องไปฟังเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า

สหรัฐอเมริกาเขามีการจองตั้งแต่ต้นเลย

ถูกส่งไปที่กรมบัญชีกลางพิจารณา
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ทางกรมบัญชีกลางจะมีการประชุมค่ะพี่ค่ะ
แล้วก็แจ้งกลับมาที่กรมการแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
คาดว่า จองไงอันนี้คาดการณ์ว่าจะได้เซ็นสัญญา อาทิตย์หน้า ไม่ใช่เหรอ

ส่วนตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวคุณอนุทินเขาก็จะอธิบาย
คุณอนุทินเขาบอกว่า กรณีที่ประเทศไทยเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเก้าสิบห้าประเทศที่ได้รับการถ่ายทอดสูตร
เรื่องของการผลิตยาโควิดสิบเก้าก็คือ
บริษัทบีเกนตัดสินใจไทยคงทำอะไรไม่ได้

แต่กระทรวงสาธารณสุขจะเตรียมยาและวัคซีนเอาไว้
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้เป็นยาหลัก

ขอขึ้นทะเบียนกับทางสหรัฐอเมริกาอยู่

ทางด้านนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์

เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนไปทางสูง
ไม่ได้อยู่ในรายได้ต่ำหรือว่าปานกลาง
ซึ่งบริษัทไฟเซอร์เขามีการแจ้งมาแล้วว่า
ไทยไม่ได้อยู่ใน เก้าสิบห้า ประเทศ
แต่บริษัทไม่ได้บอกว่าในรายชื่อ เก้าสิบห้า ประเทศมีอะไรบ้าง
เขาบอกมานะเก้าสิบห้าประเทศเขามีการไล่เรียงมาว่ามีชื่ออะไรบ้าง ได้เลย
โดย เก้าสิบห้า ประเทศที่ได้เทคโนโลยีไปจะผลิตยาเอง
แต่ไทยเนี่ยค่ะเขามีการเจรจาซื้อจากไฟเซอร์
แล้วก็ยังพยายามเจรจาต่อรองเรื่องของการขอสูตรผลิตยามาด้วยนะคะ

แต่พอดีเก้าสิบห้าประเทศที่มีการลงนามในข้อตกลงไม่มีชื่อเรา

รวมไปถึงอยากจะได้สูตรยากำลังต่อลองกันอยู่

เขาจะให้ก็คือห้าวันในผู้ที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ยค่ะ
ก็จะใช้อยู่ที่ขนาดสองร้อยมิลลิกรัมจำนวนสี่สิบเมตรต่อคอร์สหนึ่ง

ต้องทานคู่กันตัวเดียวไม่ได้เหมือนกัน
นั่นแหละก็ต้องรอดู รอทุกอย่างจริง
ฉันมีเพื่อนอยู่ที่ลาวไงโจโจ้แต่ฉันคอยให้โจโจ้ซื้อให้ฉันตอนเวลาเสร็จแล้วแล้วกัน
แต่จะส่งเข้ามาได้ไหมพี่เดี๋ยวก็บอกว่าผิดกฎหมายอีกยาว
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับประเทศไทยด้วยอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อีกไป
คำตอบคือตอนนี้มันก็มีหลายคำถามเหมือนกันว่า
เขาจะบอกว่าวันหนึ่งโควิดจะเหมือนแบบว่าหวัดถูกต้องไหมคะ
ที่เราต้องการที่เราจะได้ยินกันว่าปีหน้าเนี่ยโควิดจะเหมือนกับหวัด
แต่สิ่งหนึ่งแม้เราเป็นไข้เป็นหวัดเรายังต้องซื้อพารามากินเราต้องซื้อไทลีนอลมากินเลย
เราก็ต้องกินยาแต่ทีนี้ถ้ามียาแบบนี้ ใช่คือจริงอะเราเราใช้ฟาวิพิราเวียอยู่แล้ว
นั้นเข้าใจได้แต่พอดีมันก็มีการแบบว่าวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดลองยาอะไรใหม่ออกมา
ซึ่งยาเม็ดที่ใช้สำหรับต้านโควิดเขาออกมาชัดเจนอย่างที่บอกไป
มาอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ซึ่งการทดสอบการทดลองในระยะที่๓
ขนาดสหราชนาจักรเองเขาเห็นเขายังว้าวอะ
เพราะว่าการทดลองน่าตกใจมากนะพี่ขนาดเมิร์กบอกว่า ทดลองไปเนี่ยได้ห้าสิบ
ความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตและเข้าโรงพยาบาลแต่อีกตัวนึงนี่บอกแปดสิบ
เปอร์เซ็นต์อะพอเราฟังเราก็ ใช่รักษา รักษานะไม่ใช่ป้องกัน เราต้องเข้าใจก่อนว่า
ไอ้ที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยคือป้องกันแต่ยาที่เมื่อกี้รถเมย์เล่าทั้งหมดน่ะคือรักษา
ต้องเป็นแล้วถึงจะทานยาพวกนี้ ก็คือก็คือเหมือนก็ถ้าได้รับเชื้อแล้วก็ต้องจ่ายยาตรงนี้เพื่อให้อาการมันดีขึ้น
เหมือนกับคนไทยเราสมมุติเราเจ็บคอเราปวดเจ็บท้องเราไปซื้อยาตามร้านเราไปซื้อยาแก้อักเสบถูกต้องไหม
เราไปซื้อยาแบบว่านู่นนี่เหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นยา
ถ้าสมมุติคนไทยได้ผลิตคือไฟเซอร์เขาโอเคนะเขาให้รู้ว่าถ้าสมมุติเขาผลิตเองคนเดียวเนี่ยทั่วโลกไม่ทันเขาเลยแจกสูตร
นอกจากไม่ทันแล้วจริงๆการที่ให้สูตรยาไปกับเก้าสิบห้าประเทศหนึ่งร้อยห้าประเทศนี้เหตุผลหนึ่งก็คือประเทศเหล่านั้นน่ะคุณจะสามารถผลิตยาได้ในราคาที่ถูก
ถ้าซื้อมันจะแพงถ้าเราสามารถผลิตยาได้ตามแบบว่าในประเทศของคุณเองอย่างนี้ ยามันก็จะถูกเราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินในการที่จะไปซื้อยาจากต่างประเทศมาอย่างนี้
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าบริษัทที่ต้องการที่จะผลิตยาใน เก้าสิบห้า ประเทศหรือ หนึ่งร้อยห้า ประเทศนั้นต้องไปยื่นเรื่องเพราะ ว่า มันจะต้องมีข้อกำหนดว่าประเทศคุณสามารถที่จะผลิต ยาได้จริงๆหรือเปล่า ก็ ใจเย็นๆ จ้ะ
เดี๋ยวจะยัดปากเธอสักสองอาทิตย์นะลูกนะ

เรียกเขาบอกว่าหมดไม่ทันล็อตนี้เขาชัดเจนเลยลุง

เราใจเย็นเย็นคนล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองเดี๋ยวเขาจะตามแล้วมาแล้วอืม

เขารับเขาข้ามขั้นไปถึงรักษาแล้วอะ
คือเอาจริงถ้าเกิดว่าเก้าสิบห้าประเทศที่พูดมาเนี่ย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

ชีวิตข้างนอกเลยคุณอยู่ได้แต่ที่บ้านจะไปเข้าโรงหนังไปร้านอาหารไปอะไรคือไม่ได้เลยอันนั้นเขาออกกฎมาแล้ว อย่างเงี้ย ใช่ไหมอ่าอย่างวันนี้ก็มีสองจังหวัดนะคุณแม่ที่แบบเป็นจังหวัดสีขาวที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ มีอำนาจเจริญกับอ่างทอง จังหวัดอะไรคะ
เลยก็ถึงบอกว่าเวลาไปกันเนี่ยอย่าเอาเชื้อไปให้เขานะเขาก็กลัวเราพอสมควร แต่เขาก็ต้องเปิด
เมืองเพื่อแบบเศรษฐกิจน้องคายบึงการอะไรอย่างนี้นึกออกไหมฮะ

นะฮะแล้วก็ตอนนั้นเขาไล่เอ่อไล่เรียงรายชื่อเนี่ย

หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย โหวตกันเรียบร้อยแล้ว
จบไปเลย จบไปแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ขยี้นิดนึงนะ

ครบธงชาติสักครู่หนึ่งค่ะ

พิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น คุณแม่
เอาละฮะ กลับมากันเคยอยาก วันนี้ กลับมาค่ะ อยากรู้มากคุณแม่
ถ้าสมมุติเราไล่ดูตามเพจทุกอย่าง ทุกเพจ โอ้ลงทุกเพจ ทุก
แม้กระทั่งแบบเพจบันเทิงอะ ก็จะยังมีไฮไลท์เกิด
ขึ้นมากมายถูกต้อง ก็มีนักพี่นักข่าวสื่อมวลชน
ที่รู้จักเนี่ยก็คือไปถ่ายรูปกับคุณไอติม อ่าอันนี้ อืม
ที่ฮือฮาหนึ่งอันแต่ส่วนที่ฮือฮาคือเรื่องของการโหวต
นี่แหละตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่มีกรณี
ลงไฮไลท์เกิดขึ้นมากมายจริงแล้วเนี่ยเราจะ
เห็นบุคคลที่สำคัญสองคนจะมีไอติมไอติมนี้ถ้า
นับไปนับมาคือใครฮะคือหลานคุณอภิษฎเวชาชีวะ
อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
กับคุณอาจารย์ป๊อกปียบุตรแสงกระหนกกุลค่ะสองคนนี้
เป็นตัวแทนที่เข้าไปกล่าวในสภาว่าเราจะโหวตสภา
สภาเนี่ยจะโหวตคว่ำร่างไอ้ตรงเนี้ยจุดใหญ่ใจความ
จริงคืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเวลาเลือก
แม่ไม่ใช่สอสอเมื่อก่อนเนี้ยถ้าสมมุติเราผ่านกันมา
ก่อนเมื่อก่อนนี้คือใครได้สอสอเยอะยกมือ เลือกเลือก
นายกรัฐมนตรีได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
แม้กระทั่งพักไหนที่ชนะมาเยอะถูกต้องไหมคะก็ต้องไป
บวกกับสวที่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็ อืม
จะลดอำนาจสวลงคือสวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า
เลือกนายกรัฐมนตรี อันนี้คือหลักใหญ่ใจความ
เลยจริงจริงอะนะฮะซึ่งเขาก็มีการอ้างอิงอย่างนี้ว่า
ถ้าสมมุติเนี่ยเราตัดคำว่าสวออกไปเนี่ยสมาชิกวุฒิ
สภาออกไปเนี่ยแล้วก็เพิ่มอำนาจให้กับฝ่ายค้านอืมพอ
เข้าใจไหมฮะค่ะคือฝ่ายค้าเนี่ยต้องมีหน้าที่ค้าน
เลยนะค้านแบบเต็มเต็มเลยเนี่ยค่ะคือเอาง่ายเพิ่มอำนาจ
กับสอสอเนี่ยในการทำงานให้ได้มากขึ้นเพราะว่าเขาถือว่าสอสอเนี่ยเป็นคน
ที่ประชาชนเนี่ยเลือกเข้าไปในสภาไปทำงานเพราะเดิมทีการที่มี
อยากให้อะไรทุกอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหรือว่าทุกอย่างผ่านไปง่ายถูกไหมแม่
แต่ที่เห็นท่านทางทั้งสองท่านที่ขึ้นมาพูดในประเด็นนี้ก็บอกว่า
ทุกวันนี้สวอะบางทีคือจากทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยจากการโหวตเนี่ยเห็นได้ชัดว่า มันไม่ได้ถ่วงอะแม่ มันคือเลือก โหวตเลย ไม่ได้ถ่วงบวกเขา ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็คือความพยายามเอ่อรอบสองก็ถือว่าเป็นรอบสองนะ
คือมีการ เรียบเรียงรายชื่อ
เขารวบรวมได้ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดรายชื่อ
สภาตรวจสอบเนี่ยผ่านอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสิบเจ็ด รายชื่อ
ซึ่งกำหนดว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์
คือพวกเราเนี่ยประชาชนอย่างพวกเราที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ประชาชนมีสิทธิ์เสนอแก้ไขรัฐมนูลต้องรวมแล้ว

แต่อันนี้ได้แสนสามที่ถูกต้องนะครับ
ปรากฏว่าแต่วันนี้ ตัดตกหมดทุกอย่างแล้ว

สิ่งที่เขาขอไล่หัวข้อแล้วกันฮะ
เช่นยกเลิกสวใช้ระบบสภาเดียว

ก็คือสภาสอสอเนี่ยนะครับ
กรรมการตรวจสอบสอสอฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ย

ฝ่ายค้านจะต้องมีคนมีโอกาสตรวจสอบด้วย

เช่นอะวันนี้เราไปซื้ออาวุธ

ใช่ เรือดำน้ำ เรือดำน้ำ

ให้ฝ่ายค้านไปตรวจสอบด้วยได้ไหมนะ
หรือเปลี่ยนองค์กรอิสระนะครับยกเลิกการนิรโทษกรรมรัฐประหาร
แล้วถึงขนาดว่าตอนนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยคือยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี

เขาบอกว่านายกตู่อาจจะเป็นอีกยี่สิบปีไง

แองจี้นี่ตอนนี้เราอยู่ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอยู่
เพื่อการลงมติราชธรรมนุนแห่งราชอาณาจักรไทยนะฮะแก้ไขเพิ่มเติม
กับประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน
ถือว่าประชาชนหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนเนี่ยร่วมกับไอติมร่วมกับผู้เสนอ
เป็นผู้เสนอเข้าไป หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
เพราะไม่ใช่มีสอสอไม่ได้มีนักการเมืองถูกต้องไหมคะ
ไอติมถือว่าเป็นประชาชนเพราะไม่มีตำแหน่งในการเมือง
ตอนนี้ปียบุตรถือว่าเป็นประชาชนเพราะไม่มีตำแหน่งในการเมืองนะครับ
และที่สำคัญคือยกเลิกสวหรือสมาชิกวุฒิสภาหรือระบบองค์กรอิสระ
ปรากฏว่าการออกเสียงลงคะแนนวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการเนี่ยใช้วิธีเรียกชื่อลงคะแนนแบบเปิดเผยฮะ
แล้วก็ต้องมีการลงคะแนนเห็นชอบด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด
ก็คือเป็นการรวมกันระหว่างสสกับสวนะฮะ ซึ่งเท่าที่มีอยู่ในทั้งสองสภา
ซึ่งจำเนี่ยวุฒิสภาเนี่ยเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา
คือสวจะต้องเห็นด้วยกับแปดสิบสามเสียง ถูก นะครับทั้งนี้มีผู้แสดงตนในที่ประชุมทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าคนในที่ประชุมนะฮะ อ่าคือแปดสิบสามเสียงขึ้นไป ค่ะ
โดยผลการลงคะแนนร่วมรัฐสภารับหลักการสสสองร้อยสามเสียงสว เห็นชอบด้วย สามเสียง สาม เสียง

เขาก็ไม่รับหลักการเกือบหมดนั่นแหละ ไม่รับหลักการสองร้อยสี่สิบเก้าคนสวสองร้อยก็คือไม่ให้ผ่านหลักการ
แล้วก็งดออกเสียงไปสามเสียงสวสามสสสามมติที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยรับหลักการสองร้อยหกเสียงไม่รับหลัก
ก็แพ้เต็มๆอยู่แล้วนะครับงดออกเสียงอีกหกเสียงเนี่ยเป็นอันว่าที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยมีมติไม่รับหลักการในวาระที่หนึ่ง
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนื่องจากมีคะแนนเสียงเห็นชอบไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
คือถ้าจะถึงกึ่งหนึ่งคือสามร้อยหกสิบสองเสียง ค่ะ อันนี้บวกกันแล้วได้แค่สองร้อยหกเสียง
หรือตอนแรกเป็นสองร้อยห้าเสียงแม่แล้วสองร้อยเจ็ดเพราะว่ามีคุณสสศรีนวลไงที่กดผิด
ศรีนวลกดผิดเธอแต่ไม่เขาคุณศรีนวลเขาก็กดต่อเขาอุ้ยผิด อันนี้อันนี้คืออันนี้ถูกถูกต้องถูกไหมแม่ถูกไหม ถูกเขาก็ได้ต่อ
ไปไปไหนมาคุณศรีนวลบุญลือลงมติ เราไปฟังตอนคุณศรีนวลนิดนึงค่ะใส่ชุดสีเหลืองๆนี่
นางสาวศรีนวลบุญลือ รับหลักการเจ้า
ท่านประธานเจ้าขออนุญาตเจ้า
ขอให้ท่านนั่งนั่งลงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ท่านประธานเจ้าขอเปลี่ยนเป็นไม่รับหลักการเจ้า ครับ
รับหลักการ โกรธด้วย พูดด้วยแล้วก็บอกว่าโกรธด้วย

ใช่ไหมล่ะเพราะเมื่อก่อนเขาอยู่พักอนาคตใหม่
เราพูดถึงย้ายพักไปอยู่ภูมิใจไทย

สอสอพึ่งก็นั่งอยู่ด้านหลังน่ะนะฮะ

แก๊งตุ๋นนี่สร้างเรื่องเป็นเรื่องเป็นราว

แล้วแบบฉีดน้ำหอมให้เคลิ้มแล้วพาไปถอนเงินนะคะ

รับการร้องทุกข์จากนายประยูนนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรำค่ะ
เป็นอดีตข้าราชการครูแล้วก็เป็นเจ้าของหอพักชื่อว่าพันธิตา
ท่านหมอบอกว่าถูกแก๊งต้มตุ๋นหลอกทั้งเงินสดแล้วก็ทองรูปภัณฑ์
ค่ากว่าสี่แสนบาทค่ะก็เลยมีการเดินทางไปตรวจสอบอะนะคะ
ทางด้านคุณประยูนเขาเปิดเผยบอกว่าเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
มีชายสองคนมาขอเช่าหอพักสองห้อง โดยอ้างว่าเป็นผู้รับเหมาเดินสายอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
ต่อมาวันที่สิบสองพฤศจิกายนผู้ชายสองคนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้เนี่ยจะบอกว่าให้ช่วยพาไปทำธุระที่บ้านกระเบื้องหน่อย
เขาไม่รู้จักเส้นทาง คุณประยูนเองเขาก็เห็นว่าเป็นลูกค้าเคยมาเช่าหอใช่ไหมคะ
ก็เลยบอกว่าอะขึ้นรถไปส่งตามคำขอร้อง ในระหว่างที่นั่งรถไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
ชายคนที่มีอายุประมาณห้าสิบปี ถามคุณประยูนบอกว่ารู้จักคนชื่อทวินไหม
ถวิลเนี่ยเป็นนายหน้าขายที่ดินนะคะรู้จักไหม คุณประยูรบอกว่าไม่รู้จัก ค่ะ
เมื่อไปถึงบ้านกระเบื้องค่ะนายเอให้คนขับรถเนี่ย
จอดถามคนที่เดินอยู่ข้างทางแล้วก็ถามว่ารู้จักทวินไหม
ไปถามอีกว่ารู้จักไหมชายคนนั้นก็บอกว่าไม่รู้จัก
คนนี้เขาบอกว่ารู้จักค่ะชายคนนั้นบอกรู้จัก
แต่ว่าทวินเนี่ยตายไปแล้วเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมา คนที่ชื่อเอเขาก็เลยถามต่อบอกว่า
รู้จักเจ้าของที่ดินยี่สิบไร่ที่จะขายสี่ล้านบาทหรือเปล่า ในบีตอบว่าเป็นที่ดินผมเอง
นี่ไปจอดแล้วถามนะ คน คน นั้นน่ะบอ กว่าเอ้ย ที่ดินเขาเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาไปจำนองกับร้านทองอยู่สามล้านบาท ทำไมเจอง่าย จังเลยทำไมง่ายขนาดนั้นน่ะ
จะถูกยึดในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ไปถ่ายถอน ทีนี้นายเอเนี่ย ก็เลยพาคนที่ถามคือนายบีนะคะ
ขึ้นรถมาด้วยกันอีกเพื่อมาเจรจาหาทางออกร่วมกัน
โดยนายเอเขามากระซิบกับคุณประยูนบอกว่าลุงลุงลุงเป็นนายหน้าแทนนายถวิลได้ไหม
เพราะว่านายทวินเขาตายไปแล้วอะมาเป็นในหน้าหน่อย
จากนั้นก็เลยมีการจอดรถข้างทางเรียกในบีค่ะ
ในบีก็เลยบอกว่ามาคุยกับคุณประยูนบอกว่าถ้าขายได้นะลุง
ลุงเอาไปเลยสองแสน ต่อมาก็มีชายอีกคนนึงอีกนะ อืม
ขับรถมาจอดนะคะแล้วก็เอาถุงกระดาษมาส่งให้กับนายเอ
อ้างว่าเป็นเจ้านายบอกว่าให้เอาเงินมาให้ก่อนห้าแสนบาท
เพื่อที่จะเอาไปมัดจำที่ดินเพราะว่าเขาตกลงซื้อกันไว้อยู่ที่สี่ล้านบาทนะคะ
อืมจากนั้นนายเอบอกว่าไม่มีปัญหามีเงินอยู่แล้วสองล้านค่ะ
เจ้านายให้มาอีกห้าแสนก็รวมเป็นสองล้านถูกไหมคะ
อีกแค่สองล้านห้าแสนขาดอีกแค่ห้าแสนก็จะครบสามล้านเนี่ย
ก่อนที่จะหันมาถามคุณประยูนนะคะบอกว่าลุงลุงพอจะมีไหม
อยู่ดีดูสิคือพาเขาขึ้นรถมาเงินเงินอะไรต่างเรื่องที่เดิมที่ดิน
ลุงไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยถามว่าลุงพอมีไหม
คุณลุงประยูนเขาเลยตอบว่าพอมีอยู่ในธนาคารเนี่ยสองแสนเก้า
ถ้าลุงลงทุนเนี่ยจะแบ่งค่าในหน้าให้คนละครึ่งก็คือห้าแสนบาท อืมอืม
รวมแล้วเนี่ยจะได้ค่าในหน้าถึงเจ็ดแสนเพราะตอนแรกบอกแล้วว่าจะให้ถูกไหมคะ ค่ะ
ตัวแรกจะให้สองแสน ค่ะ เออ แล้วก็บอกอีกว่าจะให้อีก ห้าแสน
เออถ้าตกลงกันได้คุณได้เจ็ดแสนนะอย่างเงี้ยโอ้โหลุงก็เลยบอกอ้าว
งั้นตกลง ก็เลยไปถอนเงินจำนวนนะคะ สองจุดเก้า แสนบาทเนี่ยมา
แล้วก็มายื่นให้กับนายบีที่เป็นเจ้าของที่ดินที่ไปคุยกันตั้งแต่ที่แรก
บอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินนะคะแต่ยังไม่พอก็เลยถอดสร้อยคอ
ที่ใส่อยู่เนี่ยสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ให้ไปอีก ทั้งนี้อยากเรียกร้องให้ตำรวจค่ะช่วยติดตามคนร้ายนิดนึง
อันนี้มากันเป็นขบวนการเลยนะคะเพราะว่าจริงเขามีหลักฐานเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์
เอ่ยกล้องวงจรปิดนะคะที่รถสีขาวเห็นเนี่ยแล้วก็ขอแจ้งเตือนประชาชน
ตอนนี้ก็คือมีแก๊งแบบนี้อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่าย
บางทีก็ไปบอกว่าจะให้เงินอันนู้นอันนี้มาแกก็เอ๊ะเห็นว่าเคยมาเจอหน้าค่าตากันมาก็คงแบบ
คุยกันมาเป็นตุเป็นตะสร้างเรื่องมามีคนนั้นคนนี้มาอีกคนนึงมาจอดเอาเงินมาให้ลุง
ก็เลยไปหลงเชื่อค่ะคือกลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาก็มีในระหว่างนั้นอะ
เขาฉีดอะไรบางอย่างไปซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เมื่อก่อนมันจะมีเหล้าแห้งแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกมียาตัวนึงเป็นเหมือนยาสั่ง
คือมันเป็นเหมือนน้ำหอมอะค่ะพอฉีดไประยะมันก็จะมีความมึนชางงอย่างนี้
มันเป็นเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยตาม ป้ายป่ะแม่ยาป้าย
เมื่อก่อนเป็นเหล้าแห้งแต่เดี๋ยวหลังเนี่ยเป็นเหมือนที่เขาเรียกว่ายายา
ไม่ใช่ศัยศาสตร์นะเป็นเป็นเหมือน ยาสลบหรืออะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้มึนมึนอะ
แต่ปรากฏว่าเขาบอกจริงแล้วอะมันคือยาเสพติดตัวหนึ่งด้วยซ้ำไป ค่ะ
แก่เขาจะใส่ทองใช่ไหมเอาของเขาไปหมดเลย เงิน รักษายายังไม่มีเงินรักษาขาจ่ายหมอยังไม่มีเลย ยา ป้าย เป็น ฉีดเหมือนเมื่อ ก่อนจะมีแบบเหมือนเป็นยาป้ายถ้าเป็น สมัย ก่อนแล้วเป็นสลึมสลือแต่อันเนี้ยของคุณลุงประ ยูรเองเขาบอกว่าในระหว่างที่เขานั่งอยู่ใน รถอะค่ะเขารู้สึกเหมือนมีการฉีดอะไรบางอย่าง ค่ะ
ออกมาเหมือนน้ำหอมแล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามึนและชา

แต่ขั้นจะไปเบิกเงินในแบงค์ให้เนี่ยนะ

มีแต่แบบเคยแบบเดินตามอะไรอย่างนี้

แต่อันนี้มีเงินในแบงค์จะไปเอาเงินในแบงค์ได้
มันก็ต้องมีสติในการกดเลขเขียนลายเซ็น

นี่ไงอันนี้ก็เลยจะงงนิดนึง

คือสร้อยคอเนี่ยใส่อยู่อยู่แล้วถูกไหมคะ

ที่เป็นแสนเหรอถ้าเกิดถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าขั้นต่ำไว้เกิน
อย่างเงี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ถึงอะมันได้วันละแสนมั้ง วันละแสนแต่
นี่สองแสนกว่า ถ้าเกิดสองแสนต้องไปพบเจ้าที่
ต้องไปแบงค์แล้วต้องไปเขียนใบเบิกแล้วเหรอบัตรประชาชนอีกอะ
จากที่พี่เมย์เล่ามันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะไม่ใช่แบบ เร็วๆนะ ใช่
ต้องใช้เวลาเพราะเขาเป็นเรื่องเป็นราวเขาสร้างเรื่องมาแบบจริงจังเลย
แต่ฉันว่าโดนหลอกมากกว่าพอขึ้นรถปุ๊บใช่ไหม

ไปสักพักนึงคนนึงเริ่มถามหาผู้ชายคนนึงที่เป็นในหน้าขายที่ดิน
แล้วขับไปอีกทีนึงไปเจออีกคนนึงแล้วพอไปถามปุ๊บ
คนนั้นบอกนี่แหละเขาเป็นเจ้าของที่ดินไง
แล้วก็มีอีกคนนึงหลอกขับรถมาแล้วมาจอด
คือสร้างฉัน ทุกคนสร้าง สร้างเรื่องสถานการณ์ขึ้นมาเลย

แล้วก็บอกถ้าลงทุนเนี่ยภายในเวลาเท่านี้เท่านี้อาจเป็นไปอันนี้

เอาเงินลงมาสองแสนเดี๋ยวได้ห้าแสนนะ

เขาพูดแล้วว่าถ้าสมมุติว่าลุงขายได้เนี่ย

ประมาณอย่างนั้นแล้วรอบหลังบอกอีกว่าเนี่ย
ถ้าแบ่งค่าในหน้าให้คนละครึ่งอีกห้าแสน

แต่ลุงมีอยู่สองแสนเอามาลงทุนก่อน

เศรษฐกิจยิ่งแย่ข้าวยิ่งแพง

ชาวนาน่ะถูกแต่เราซื้อราคาแพง
ราคาข้าวถูกแต่เวลาเราซื้อแพง

โจรจะยิ่งเยอะแล้วโจรจะยิ่งฉลาด
แล้วทุกวันนี้โจรมันไม่ได้คุยกันถึงแบบว่า
จนมีการลงทุนสารพัดน่ะ

จริงจิตวิทยาต้องแข็ง

แต่จิตวิทยาจิตเราต้องแข็ง

เดี๋ยวหนูให้คุณแม่ดูแล้วคุณแม่คิดว่าที่นี่ที่ไหน

อ่าแม่แม่คิดว่าอยู่แถวไหน เขาเขียนว่าไต้หวันลูก เราเห็น ตรงนั้น แม่ แม่เป็นการแสดงกับหนูหน่อยเหรอแม่
เขาเขียนไต้หวันตัวเบลเลอร์ถ้าสมมติเธอบอกอุ๊ย บางกะปิ จะให้ฉัน ไม่ หนูบอกให้คุณแม่โฟกัสตรงภาพหนูหนู
หารหนึ่งไหนเขาเขียนนั่นน่ะ แต่เอาจริงถ้าให้ดูภาพนะเราดูไม่
เพราะว่าโลเคชงโลเคชั่นเห็นไหม

ที่สำคัญทำไมคนต้องพูดถึงเสาไฟฟ้า
ดาราฮอลลีวูดมาก็ถ่ายเสาไฟฟ้า

หนูเคยไปบางประเทศเขาอยู่ใต้ดินหมดแล้วคุณแม่

จากสายไฟเสาไฟต่างนานาแล้วเนี่ยสารพระภูมิก็มีพี่ สารพระภูมิไปด้วย เขาบอกว่าเหมือน warp เป็น warp แบบเข้าไปแบบประเทศไทยได้เลย

ติกนงกระติกน้ำแก้วนั้นเหมือนอยู่ในประเทศไทย
แล้วพี่ดูโต๊ะเก้าอี้ผ้าคุมโต๊ะ
จะมีรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า
ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าของร้านก็คือเป็นคนไทยเชื้อสายจีน

แล้วก็ไปตั้งร้านไปตั้งรกรากอยู่ที่ไต้หวัน
ปรากฏว่าเนี่ยทางคุณเฟซบุ๊คของคุณเจนี่หยาง

เข้าไปแล้วตกใจด้วยว่าอยู่เมืองไทย

หลายครั้งที่เราไปร้านอาหารต่างประเทศ

เหมือนนั่งกินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเนี่ยแม่
มันเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าตัวเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเรือมันเหมือนมากอร่อย

พวกคอหมูยงคอหมูย่างก็มีนะ

ปีกไก่ทอดเกลือหมูสามชั้นทอดน้ำปลานี่คืออร่อยเวอร์

อย่างเฉาก๊วยนมสดก็มีไอติมกะทิก็มี

ใช่ไหมพี่เมย์ไปตลาดสดไหมล่ะไปไต้หวันเนาะ
ซึ่งไต้หวันเขาบอกชอบกินอาหารไทยมากนะใช่

น้องฉันไงเออไปพบรักกันกล้อง

ทีเกลียดหน้ากันแบบเหมือนคู่กัดนะ

ไปจับเจอกันแล้วก็เอ้าเป็นความรักซะงั้น
งงไปหมดแม่คนหลายหลายคนจุดมุ่งหมายคือ

อืมนี่ถ้าคนไต้หวันชอบกินก๋วยเตี๋ยวของไทยจะบอกว่าคนไทยเองก็ชอบทานขนมหวานของทางไต้หวันเหมือนกัน ชานมนี่ของ
ไต้หวันป่ะ โอ้มีแบบขนมพุดเดิ้งพุดดิ้งอะไรหลายอย่าง ไส้สับปะรดของไต้หวัน อันนั้นอร่อยมากคุณแม่ขายดีมากอันนั้น แถวเกาซงเนี่ยเขาเลิศเลยนะ ใช่ ใช่ไหม
แล้วแบบอย่างหนูไปนี่คือแบบเหมือนอัญมณีแห่งชาติเลยนะ

สวย ภูมิใจความเป็นไทยมาก หนูไปกระโดดเล่นหน้าตึกก่อนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมา
ไม่ที่จะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยคุณแม่เริ่มหิวหรือยังคะ

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่กันต่อครับ ใช้คนละครึ่งได้แสนสบาย คุ้มคนละชั้นที่ไลน์แมน แอปเดียวตัวจริงไม่มีใครแทน พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสที
ไปค่ะเมื่อกี้นี้พวกเธอพูดกันเรือดำน้ำเครื่องบินเครื่องบิน

ปีนี้วันที่ตกเก้ามกรา

ทำไมแม่คิดว่าเขาจะซื้อมาเพื่อโชว์วันเด็กเหรอแม่
ฉันก็ถามเฉยว่าวันเด็กคืออะไรไหน

ไม่ก็เห็นคุณแม่ถามว่าเด็กแล้วก็โยงกับเรื่องเครื่องบินก็นึกว่า

วันนี้ก็เป็นที่พูดถึงของคนในโลกโซเชียลกันเยอะพอสมควรเนี่ย
สื่อนอกรายงานว่าบริษัทเทคตอนนะฮะ
เขาเป็นผู้ผลิตเครื่องบินจากรัฐเอ่อ
แคนซัสนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ย

ข้อตกลงในสัญญาขายเครื่องบินจู่โจมขนาดเล็ก

ถือเป็นลูกค้า เขาบอกเป็นลูกค้า

ก็เลยอยู่ประเทศรวยใช่ไหมพี่เมย์เขาบอกว่าถ้าเกิดประเทศ
ปานกลางกับจนนี่ได้ใช่ไหม

เธอเก่งกว่าฉันอีกเนอะเดี๋ยวนี้

มีตั้งสี่พัน ก็ใช่ไงเราเนี่ยถือว่า
เป็นลูกค้าต่างชาติลายแรกเลยที่ซื้อเครื่องบินรุ่นดังกล่า
กองทัพสหรัฐเนี่ยเขาซื้อไปแล้วแต่อเมริกา
จะไปใช้ใช้แทนแอร์โร่คือมันจะมีรุ่นแอร์โร่
เพื่อไปปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงทางชายแดนเนี่ย
แล้วก็ภารกิจปราบปรามยาเสพติด
เราจะไปใช้ปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ไปดูตามตะเข็บชายแดนเนี่ย
จากกองทัพอากาศไทยเป็นเพราะปัจจัยเรื่องราคา
ราคาคือพี่ก็ไม่รู้ราคาแต่เขานี่เมืองนอกเขาบอกมานะ
ว่าหนึ่งเรื่องราคาสองกำหนดการส่งมอบแล้วก็ประสิทธิภาพ
รวมไปถึงข้อเสนอในการฝึกอบรมบุคลากรการดูแลชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างเนี่ย
โดยจะเริ่มส่งมอบให้กับฐานทัพอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้พลอากาศเอกพงศวรรษจันทสารนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศเนี่ย
ในฐานะประธานกรรมการจัดหาซื้อเครื่องบินอากาศเปิดเผยว่า
จากนักบินกองทัพอากาศไทยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่ามีความเหมาะสมกับภารกิจของกองทัพฮะ
นี่เขาบอกว่าที่เซ็นไปแล้วแปดลำที่งานโชว์เครื่องบินที่ดูไบใช่ไหมคะ
บอกปีหน้ามีแผนซื้ออีกสี่ลำ

เขาก็ต้องมีแผนทุกปีแหละแม่ถูกป่ะ
อย่างเรือดำน้ำเขาต้องมีแผนเขาก็บอกเขาต้องซื้อ
เรือดำน้ำยังไงในที่สุดเรือดำน้ำแค่ชะลอ

ใช่เพราะมันเป็นโครงการก่อนหน้านั้นแล้วก็นี่ไงก็
เพื่อความมั่นคงชายแดนและภารกิจปราบปรามยาเสพติดนี่ไงแม่
คือไอ้เรือดำน้ำที่หยุดไปเนี่ยไม่ได้เขาจะหยุดซื้อนะ
เขาชะลอแล้วเดี๋ยวในที่สุดเขาก็จะซื้อกลับมา
บางทีเขาก็ต้องดูว่าอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญก่อนไง

มันเป็นเงินที่เขาเก็บไว้หรือเปล่าคุณแม่

เขาก็กู้เป็นก้อนอะ

หล่อนไปกู้เงินซื้อเออบอกเอางี้

ถูกต้องป่ะแล้วหล่อนจะแบกไปทำรถหล่อนจะรู้ไหมล่ะ
เราจะแบบไปซื้อรถบ้างได้ไหมล่ะ

อะก็เกาะหล่อนกู้มาแล้วทั้งก้อน
ถูกต้องปะล่ะหล่อนจะไปซื้อรถหล่อนจะผิดหรือเปล่าล่ะ

ส่งเงินดอกเงินต้นเขาก็ตรงจบแล้ว

ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมีข้อนี้ที่บอกไปว่า

เรื่องเวลาของงบประมาณต่าง
คือวันนี้เอาง่ายสมมุติว่า

เขาก็จะได้นั่งกรรมธิการงบประมาณ

เป็นประธานกรรมธิการแต่คราวนี้เขาบอกว่า

เครื่องบินอย่างนี้ต้องมีฝ่ายค้านเข้าไปค้านบ้าง
ว่าจะซื้อหรือเปล่าเรือดำน้ำเนี่ยต้องเป็นฝ่ายค้านเข้าไปค้านบ้าง
เข้าใจบางอย่างมันอาจจะผ่านผ่านแบบ

ผ่านเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้เนอะ

ใช่ไงนั่นไงพี่เครื่องบินนี่ก็เลยมาเร็วเลย

พูดให้ฟังไง สมมุติหล่อนไปกู้เงินธนาคารมาอย่างเงี้ยหล่อนไปซื้อรถจะแปลกไหมล่ะ โอเคค่ะหนู บ้าแต่จริงๆ
ก็ซื้อมาแล้ว ค่ะ อ๋อโอ้แต่แต่ช่วย ดูไบเขามีงานคุณแม่ ใช่ดูไบเขาอูเขารวมเทคโนโลยีไฮโซ อย่าง เดี๋ยวก็จะส่งมอบแล้ว เหรอ อันนี้ อันนี้ดีเรือดำน้ำมันยังปูดขึ้นมาใช่ไหมล่ะอันนี้ซื้อแล้วเดี๋ยวมาแล้ว เพราะว่าส่งมอบทันเวลามีคนมาสอนการขับด้วยถูกต้องไหมล่ะ ครับ อะแม่แม่แม่บอกหน่อยหนูจะออกจากข่าวนี้ยังไงดี อ๋อพอแล้ว หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวลงไม่ถูกแม่ อะพอแล้ว ไรเดอร์
มาจากวงจรปิดที่บ้านของผู้เสียหายเนี่ย เป็นภาพวินาทีที่อะโรคจิตคนดังกล่าวเนี่ยกำลังยืนเลือกดูกางเกงในที่ห้อยอยู่ ก่อนจะถอดหมวกกันน็อกแล้วหยิบเอามา ดมค่ะอ่าทางนี้ทางผู้เสียหายตั้งดม
ข้อสังเกตว่าคนร้ายที่เคยขโมยเสื้อชั้นในไปก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคนเดียวกัน กับหนุ่มที่ปรากฏในคลิปหรือไม่ ซึ่งหลังจากโพสต์ภาพดังกล่าวและเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะสาวๆที่ต่างรู้สึกผวากับภาพที่เห็น
ขโมยไปแล้วเอาไปทำอะไรหรือบางทีมันก็อันตรายอยู่ดีขับผ่านมาเกิดมานั่งรู้สึกอะไรกันตรงหน้าบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเราก็กลัวสิ
ออกไปต่างๆนานาสุดท้ายก็เจอกันแม่ว่าเป็นใครเขาก็มีอัปเดตเขาบอกว่าสุดท้ายคือจบกันด้วยดีนะแม่ เขาบอกว่าทางหนุ่ม อะส่ง เดลิเวอรี่ อาหารเนี่ยก็ มอบกระเช้าขอโทษ ขอโทษไปแล้ว คือต้นสังกัดคือของอะที่เราเห็น ทำไมคะ อ๋อขอโทษ

ทางบริษัทต้นสังกัดก็ต้องนำพนักงานคนนี้ออกจากระบบไปคือจากนี้ก็ไม่สามารถเรียกคนนี้ได้แล้วล่ะ ก็เลยไม่เอาตรงแค่เก็บไว้ก็น่ากลัวต่อองค์กรเนาะ อืม แต่ผู้เสียหายเขาก็จะต้องกลัวแหละเพราะไม่รู้ว่าหลังคนนี้จะขับวนเวียนวนเวียนผ่านมาหน้าบ้านเขามาทำอะไรอีกหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะอะเมื่อกี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สองใช่ไหมคะ อันนี้เหมือน ค่ะ
กันมาจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้แต่เป็น Return Part หนึ่งตอนนี้จะบอกว่าเราเห็นคลิปต่างๆมาจากเพจนี้เยอะมากจริงๆนะคะเรื่อง นี้ผู้ปกครองเขาก็โวยบอกว่าเอ๊ะนมลูกเขาเนี่ยนม โรงเรียนอะ ทำไมมันมีก้อนแปลกๆอะ ค่ะ ทำไมเป็น ก้อน
ยังไม่หมดอายุไงพี่คนก็เลยแบบตั้งข้อสังเกตแบบเนี้ยเพราะจริงๆตัวคุณแม่เขาเองเนี่ยคือ เขาบอกว่าปกติเขาก็เอานมโรงเรียนมา

เขาบอกว่ามีก้อนนมอยู่ระบุบอกว่านมโรงเรียนนี้ยังไม่หมดอายุ

พ่อแม่ผู้ปกครองตรวจสอบเช็คดูดีนะคะก่อนที่น้องจะบริโภคว่านมเนี่ยผิดปกติไหมอย่างไร
หลังจากที่เรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปปั๊บ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอะค่ะ
พร้อมกับอธิบายถึงลักษณะของนมบอกว่า
ถ้ารสชาติไม่เปลี่ยนแต่เป็นไขมันแยกชั้นหรือว่าตะกอนนมเนี่ย
มีหลายสาเหตุมากไม่ว่าจะเป็นนมดิบไม่ดี
โปรตีนเสียสภาพเครื่องตีไขมันไม่ดี
และจัดเก็บในอุณหภูมิสูงเกินไป
ก็เลยทำให้เกิดเป็นภาพนมแบบที่ผู้ปกครองเจออย่างนี้
ล่าสุดเจ้าของโพสต์เขามีการอัปเดตเพิ่มเติม
บอกว่าเจ้าหน้าที่ของราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ
กับโครงการโนมโรงเรียน
อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเขา
กรณีที่มีผู้ปกครองพบนมโรงเรียนเป็นก้อน

และสามารถระบุว่าผลิตโดยผู้ประกอบการรายใด
จะได้เก็บตัวอย่างแล้วก็เอาไปตรวจสอบทางแล็บอีกนะคะ
เนื่องจากว่าลักษณะตามภาพที่เห็นที่เป็นก้อนแบบนั้น

แต่ถ้าหากพบว่าเป็นสาเหตุที่เกิดจากผู้ประกอบการ

มีทั้งการปรับแล้วก็ตัดสิทธิ์ในการร่วมโครงการด้วยอืม
ต่อไปเป็นก็น้องถ้าคุณภาพนมไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ต้องดู

นมโรงเรียนเด็กกินแต่บางทีเขาเอากลับมาบ้านใช่ไหมล่ะ
คืออย่างตัวคุณแม่เองเนี่ยที่เขาบอกตั้งแต่แรกคือ
ทีแรกเลยเขาก็ทานนมในล็อตนี้ไป

พอเขาตัดออกมาเพราะเขาจะใช้นมอันนี้
เอาไปกินกับอย่างอื่นอาจจะเป็นอะไรก็แล้ว

สังกัดเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวมาว่ากัน
เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว ค่ะอะแม่
เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าจนได้นะคะ
สำหรับกันกันนพัฒน์ที่ถูกชาวเน็ตจับผิดว่า

หลังจากถูกถามเรื่องของผู้หญิงคนใหม่

ก็เลยกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากทีเดียว
เขาก็มีการร่อนจดหมายขอความร่วมมือบอกว่า
หยุดเผยแพร่กระแสข่าวลือต่าง
ที่จะสร้างความเสื่อมเสียให้กับศิลปินในสังกัดของเขา

บริษัทเขาจะไม่นิ่งเฉยจะรวบรวมหลักฐาน

ทั้งผู้โพสต์แล้วก็ผู้แชร์ข้อมูล
ทีนี้เนี่ยค่ะชาวเน็ตเองเขาก็มีการขุดคลิปจากรายการคุณแม่นะคะ

ตอนที่ปุ้มปุ้ยภรรยาของกวินดูวาวอะค่ะ

เรื่องบอกว่าเคยออกเดทกับ ดารานุ่มเรื่องเยอะ

ซึ่งในรายการเนี่ยปุ้มปุ้ยเองเขามีการกระซิบคุณแม่
หลายคนก็เลยโยงไปว่าอ้าวคือกันนพัฒน์หรือเปล่า

คือกันก็แบบว่าพี่มดใครวะ

แล้วตอนนั้นเทปเนี่ยมันก็สักสองสามปีแล้วอะตั้งแต่จนเมื่อวานพี่ก็เลยคิดไม่ออกว่า
เอางี้ไอ้กวินให้ปุ้ยโทรมาหาฉันหน่อย

แกก็โทรมาก็ทำสามสายคุยกัน

ไอ้ปุ้ยก็บอกคนนู้นคนนี้คนนี้คนนี้คนนั้นคนนั้นมา

ว่าหนูท้องอยู่ยังคุยกับเรื่องเดิมของหนูอีกเหรอ

ตอนที่เป็นแปดคนสุดท้ายถูกต้องไหม

ปรากฏอีกหกคนหรือห้าคนเนี่ยเขาก็จะไป

อยู่กับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ปุ้มปุ้ยพูดถึงอะ

แต่วันนี้ทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงแล้ว
แล้วปุ้มปุ้ยมันก็ยังขอโทษน้องกันบอกพี่ปุ้ยไปทำอะไรให้เขา
อยู่ดีหนูก็ซวยปุ้ยมันก็บอกนะพี่หนูก็ซวยท้องหนูก็ท้องอยู่
แล้วยังมาโดนหนูคนมาด่าหนูว่าหนูหิวแสงอีกอะไรอย่างนี้
วันนี้นางลงไอจีแล้วเหรอ นางลงไอจีไปแล้ว
เขาโดนหลายรอบนะตั้งแต่ทองมาเนี่ยโดนดราม่า จริงหนูบอกว่าเนี่ย
อันนี้เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับหนูเลยแล้วอยู่ดีหนูก็แบบว่า
มาโดนด่าว่าหนูไปหิวสงหิวแสงหนูหิวแสงเลยไหม
แค่แบบท้องท้องแก่ก็เหนื่อยแล้ว

ปีกว่าแล้วเอาจริงขอนี่นะครับแล้วก็

ขอบคุณชาวเน็ตที่ให้ความสนใจคุณแม่อยู่ตลอดนะคะ
ฝากไว้ให้คิดกันด้วยนะคะก่อนแชร์
เชื่อมโยงกันเองแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าด่านางว่าหิวแสง
งงเด้อมันย้อนแย้ง

ซึ่งจริงเป็นเรื่องของคุณกันเขา
ที่คนแบบว่าไปหาภาพนู้นภาพนี้มาแต่ดันมาโยงกับปุ้มปุ้ยพอดีถูกไหมล่ะ
ความเป็นว่าก็เคลียร์นะคะ

เคลียร์ทีละเรื่องอะเคลียร์เรื่องนี้ก่อนว่าไม่ใช่คุณกัน
แล้วกันกับปุ้มปุ้ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

ไม่เคยรู้จักกันมาไม่เคยรู้จักเลยแหละ
เพิ่งมารู้จักกันเมื่อวานที่ฉันจับคุยโทรศัพท์กันนั่นแหละ

เหวี่ยงอันนี้มันไม่ใช่อยู่ในรายการมดดำอะ

ดูตามคลิปพี่ ก็แต่กันเขาก็บอกว่าเขาโทรไปเคลียร์กับพี่พี ไปดูตามคลิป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

ขวาอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อย แต่ถามว่าเป็นรายการคุณแม่ปั๊บ ยืนนิ่งก็ไม่ได้จะไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม่ก็ดักไว้หมดไงทำไงล่ะ ไปเรื่อยอะ แต่เดี๋ยวนี้นิวขวัญแล้ว
ต้องตอบความจริงพอตอบความจริงก็เป็นประเด็น

คุณแม่มดนะเจอคำถามอะไรตอบไม่ได้ไม่ต้องอึ้งถามกลับแล้วคุณแม่คะอินทีเรียคนนั้น
ใหม่ จริงฉันต้องไปรบกวนพี่น้องพ่อฉันแบบว่าลุงป้าน้าอามาช่วยกันสร้างแล้วเนี่ย ไม่ไหวอ้าวท่านผู้ชมครับวันนี้เมื่อวานนี้แหมเราเปิดมิวสิก
ริมหาดไปแล้ว เป็น นายกตู่ นะฮะแต่วันนี้มันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่กำลังฮือฮา ของ นายก
ค่ะพศสมปองเอาบ้างลงคลิปยืนฉลาดฉลาดริมหาดหัวหิน
ชาวเน็ตก็เลยไปเปรียบเทียบดูสินะฮะชาวเน็ตก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับ
เอ็ม วี ของบิ๊กตู่นะครับซึ่งพระมหาสมพรตาลปุตโตเนี่ย
โพสต์คลิปขนาดกำลังเดินริมชายหาดทะเลหัวหินจังหวัด
ของนายก ตู่ ของนายก ตู่แล้วก็มีการชูนิ้วโป้งเป็นท่า

บางทีนายกเขาชอบทำอย่างนี้นี่

มีลักษณะคล้ายกับคลิปของนายก

บอกว่าเมื่อวานนี้แหมคนคิดถึงนายกปรากฏเขาลืมปิดคอมเมนต์โอ้ โอ้คุณแม่เพื่อนหนูเลยน่ารักจังเลยค่ะ เขาบอกลืมปิดคอมเมนต์นะแป๊บเดียวคอมเมนต์ไหลแบบ แต่จริงๆก็ไม่ควรจะปิดคอมเมนต์ไหมควรจะ
ต้องแบบให้คนเขียนคอมเมนต์ได้ป่ะอันนี้ก็พูดกันตามตรงเผื่อบางทีมีเรื่องอะไร
จะบอกกล่าวเล่าเรื่อง ต้องฟังไง มาร์คเบิร์กเนี่ยเขาก็คงอยากทำ feature เนี้ยเพื่อให้คนอยากได้คอมเมนต์ติดต่อการไปปิดคอมเมนต์คนก็ไม่ได้ติด
ของประชาชนด้วยว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งก็เลยแบบว่าเมื่อวาน
รู้สึกจะเป็นคลิปนี้ป่ะที่ไม่รู้คลิปนายกเดินทะเลใช่ไหม
เพราะขนาดผู้นำระดับโลกอย่างคุณโจไบดง
เขาเปิดกันทุกคนอืมเอาไปดีกว่าพักกันสักครู่คุณผู้ชม เรารีบปิดเบรกกันก่อนเดี๋ยวกลับมา
คอมเมนต์ดีกว่าแม่นี่ชอบจังเลย
ตอนนี้หลายคนบอกคุณไอ้นุ่นคุณไอ้นุ่นตอนนี้แรงมาก
ดีอยู่แม่ เลย นี่คุณไอ้นุ่นก็ชอบแบบว่าเช้าๆแล้วก็ชอบ
ตอนเวลาแปลงฟันอาบน้ำแล้วนางก็ชอบถ่ายรูปหน้าสดน่ะ
นี่ดูนี่ดูรูปนี้แล้วกันค่ะเป็นโมเมนต์สุดชิวของนางเนี่ย
ก็ยืนแปลงฟันเนี่ยแหละนะพร้อมกับอวดหน้าใสกิ๊กเลย
นอกจากนี้เขาบอกว่าเนี่ยนี่คือไลท์เมคอัพ
ตายแล้วถ้าเป็นเราเหรอพี่เมย์แต่พี่เมย์ได้อยู่พี่เมย์น่า
ได้รถเมย์ได้ คุณแม่ก็ได้อยู่เพราะแม่ใช้เซวา
ไม่ใช้เซวาไม่ได้เซวาได้ลูกลดริ้วรอยได้อยู่แต่
สวยเหมือนเขาไม่ได้ลูก เหมือนลืมลืมไปนะเนี่ยดูสิ ไม่ลืม
มีไปยี่สิบกว่าตัวจำได้ก็หมดก็เก่งแล้วแม่ทุกวันนี้
วันนี้นะคะผิดพลาดประการใดขออภัยที่นี้ด้วยค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่